คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องนี้ก็น่าสลดใจเหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงคนนึงตั้งท้องเจ็ดเดือนค่ะเธอป่วยติดโควิดสิบเก้า
นายประเสริฐลิ้นจี่ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อยที่ประจวบคิริขันเนี่ยก็
พยายามที่จะไปเจอกับครอบครัวของผู้หญิงคนนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เธอเสียชีวิตนะคะแล้วเธอตั้งท้องอยู่อะค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันค่ะนำร่างของเธอเนี่ย
ไปชาปนกิจที่วัดนิคมราชรังสรรค์ เธอเป็นรายที่ สิบเอ็ด ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะ
แล้วนั่งรับประทานอาหารโต๊ะจีนกับญาติหกคน ถัดมา ยี่สิบสี่ มิถุนายนมีอาการไข้แล้วก็ไอ
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจวบคิริคันพร้อมกับลูกชาย
มิถุนายนมีอาการไอหายใจไม่สะดวกค่ะ
กู้ชีพอบตก็รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลประจวบคิริขัน
ยี่สิบแปดมิถุนายนตรวจพบโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
แล้วสุดท้ายเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
เธอเสียชีวิตนะคะอย่างที่บอกเธอตั้งท้องอยู่ด้วยเจ็ดเดือน
คลัสเตอร์นี้เนี่ยนะคะชาวบ้านหมู่เจ็ดเขาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรม
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลยว่าไปตรวจสอบการจัดงานเลี้ยงนี้เดี๋ยวนี้เลย
เพราะเป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีนทำบุญเครือญาติของข้าราชการระดับสูง
ของที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคิริขัน

เพราะมีผู้ติดโควิดสิบเก้าสะสมเนี่ย

แล้วเป็นสายพันธุ์เดลต้าสองรายด้วย

สำหรับกรณีของหญิงที่ตั้งท้องเจ็ดเดือนเนี่ย
ไม่ได้เสียชีวิตจากเชื้อสายพันธุเดลต้า

เธอก็ยังเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าอยู่ดีอะค่ะ